เรื่องของความหิวกันบ้าง

แต่ว่ามีคนหิวมากกว่าเราอีกนะ

เอ๊ะทำไมท่าทางมันแอบแอบ
มันแบบค่อยไปกินอะไรอย่างนี้

คือแม่หิวแหละก็แบบยกถ้วยยกจาน
ทำเองเสร็จสับเนี่ยคุณดูนะ
ขณะกำลังทำรายการถ่ายรายการอยู่

แม่ชมค่ะไม่รอช้าหยิบชาม
นี่ดูสกิลการตักซะก่อน

สองทัพพีจุกไปนะคะ

เหลือไปมองด้วยนะด้วยความน่ารักจริง

ไม่รู้ว่าสายตามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

แบบเขินไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ

พายุได้ลีลาความหิวมาจากใคร

สองแฝดสายฟ้าพายุค่ะ
ตอนเช้าตื่นมาสไลด์แล้วเจอคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ

ต่อไปคุณชมพู่นะสบายใจได้
พี่สายเนี่ยดูดิสายตาละมุนสุดเขารับหน้าที่
เป็นพี่ชายที่แสนดีนะ
เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูจากคลิปเลยค่ะ

เออนะคะ เอ็นดูเสียงแหบๆของน้อง

ว่าอ้าวอ้าปากอย่าอมนะให้กลืนด้วย

นะคะน่ารักมากจริงนะคุณผู้ชม